เปิดปากกับภาคภูมิ
ตอนนี้สิ่งที่ประชาชนต้องการมากที่สุด
ก็คือใครที่จะมาช่วยทำให้เขาอยู่ดีกินดี

ทุกนโยบายเนี่ยมันมันมุ่งเป้าไปตอบโจทย์

งานดีมีเงินของไม่แพง
คือถ้าไปถามประชาชนทั่วไปเนี่ยนะฮะว่าเขาต้องการอะไรเนี่ย

ครับการเมืองไทยก็ยังคงเข้มข้นอยู่
อยู่กับช่วงของการหาเสียงเลือกตั้งสสหกหกนะครับ

ก่อนจะถึงวันเลือกตั้งณขณะนี้

ก็อีกเดือนเดียวสิบสี่พฤษภาคม
ก่อนหน้านี้เราเคยได้ยินชื่อพักกล้า
จากนั้นพักกล้าก็ไปจับไปรวมกับพักการเมือง
ก็คือชาติพัฒนาเป็นชาติพัฒนากล้า
คุณกรจติกะวนิษฐ์เป็นหัวหน้าพัก
เกิดอะไรขึ้นและนโยบายในการหาเสียง
สิ่งต่างที่จะเข้าไปทำให้กับประชาชน
ถ้าได้รับการเลือกตั้งจะเป็นอย่างไร
วันนี้เปิดปากกับภาคภูมิคุยกับหัวหน้าพรรคชาติพัฒนากล้า
คุณกรจติกะวนิชครับสวัสดีครับท่านครับ

คือก่อนอื่นผมคงต้องถามเรื่องพักก่อนนะฮะ

คือเรายังเคยมาคุยกันก่อนหน้านี้ด้วยซ้ำพักกล้า ครับ
แล้วยังไงมาเป็นชาติพัฒนากล้าคือเกิดอะไรขึ้น
คือจริงๆที่เกิดขึ้นก็คือการแก้รัฐธรรมนูญ อืม
เดิมทีมันมีการหารห้าร้อยพูดง่ายๆในระบบที่เข้าใจกันนะครับ
แล้วก็พรรคใหญ่เขามองว่าเขาเสียเปรียบหรืออย่างน้อยเขาได้เปรียบน้อยลงนะครับ
ก็เลยรวมหัวกันแก้รัฐธรรมนูญ
แทนที่จะไปแก้เรื่องสำคัญสำคัญอย่างเช่นเรื่องของอำนาจสวในการเลือกนายกรัฐมนตรีเนี่ย
เขาก็มาเลือกอยู่แก้แก้อยู่เรื่องเดียวนะครับ
ก็คือเรื่องของกติกาการเลือกตั้งก็คือเปลี่ยนมาเป็นระบบหารร้อยนะครับ

เราในฐานะพรรคใหม่ที่ตั้งขึ้นมาในยุทธศาสตร์หารห้าร้อย
เราก็เลยต้องมาปรับยุทธศาสตร์ของเรานะครับ
ก็เลยมองว่าเรื่องของการให้ความสำคัญกับการแข่งขันในเขตมีมากขึ้น
ต้องเติมพลังให้กับตัวเองพูดง่ายนะครับก็
พอดีทางชาติพัฒนาเขาก็หาวิธีเติมพลังให้กับเขาเหมือนกันนะครับ
ก็เลยพูดคุยจับมือกันตัดสินใจได้เร็วมาก นะครับ ครับ
แล้วก็เวลาผ่านไปก็ร่วมปีแล้วนะฮะ
เพราะฉะนั้นตอนนี้ ทุกอย่างก็กลมกลืนลงตัว พร้อมเลือกตั้งครับ
คือถ้าเป็นสูตรหารห้าร้อยเนี่ย
คะแนนเสียงของปาร์ตี้ลิสต์มันจะใช้น้อยกว่า

ถ้าเป็นหนึ่งร้อยนี่ต้องใช้เขาเฉลี่ยน่าจะสักสามแสนกว่า

มันก็เลยทำให้ตัวยุทธศาสตร์มันเปลี่ยนนะครับ

ข้อดีของมันเนี่ยก็คือไม่มีเสียงตกน้ำ นะครับ ครับ
แล้วก็ทุกคะแนนไม่ว่าผู้สมัครจะได้ที่สองที่สามที่สี่เนี่ย
เอามานับรวมหมดเป็นคะแนนของพรรค นะครับครับ

ซึ่งมันผมว่ามันก็ดีนะ

นะครับเพราะฉะนั้นจะยังไงก็แล้วแต่มาถึงวันนี้ปรับทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว

คือทั้งกล้าทั้งชาติพัฒนาคุยกันแล้วปรับจูน
ชาติพัฒนากล้า คือในแง่ของนโยบายอุดมการณ์อะไรต่าง ใช่ครับ
ก็คือคือคงไม่ต้องถามหรอกไม่อย่างนั้นคงไม่ไม่กลายมาเป็นอย่างนี้
แล้วก็ส่งผู้สมัครลงสอสอ แต่ประเด็นเรื่องเรื่องอุดมการณ์สำคัญ
คือ ด้วยความที่เราทั้งคู่เนี่ย มีปรัชญาทางการเมืองเป็นเสรีนิยมประชาธิปไตย
ซึ่งความหมายก็คือเราให้ความสำคัญความหลากหลาย เราเรายอมรับความแตกต่างพูดง่ายๆนะครับของคน
เราให้ความสำคัญกับการแข่งขัน การสร้างโอกาสด้วยการแข่งขันที่โปร่งใสและเป็นธรรม
ตัวนี้ก็สำคัญนะครับเพราะฉะนั้นเราจึงสามารถที่ออกนโยบายร่วมกันได้นะครับ
ในการเข้าไปรื้อโครงสร้างภาคธุรกิจ ต่างๆนะครับเพื่อที่จะทำให้มันมีความเป็นธรรมกับประชาชนมากขึ้น
ถ้าแนวความคิดในเชิงอุดมการณ์แต่แรกไม่ตรงกันเนี่ยผมคิดว่ามันยากที่จะออกนโยบายแบบนี้มาได้ ครับ
คุณกรก็นั่งหัวหน้าพักเองเลย นะ คือจุดยืนต่างๆในการที่จะพาพรรคในการก้าวต่อไปอะ ครับผม
เต็มที่ครับ เต็มที่คือนโยบายในการเลือกตั้งครั้งนี้เนี่ย
ผมมองว่าตอนนี้สิ่งที่ประชาชนต้องการมากที่สุด ก็คือใครที่จะมาช่วยทำให้เขา อยู่ดีกินดีครับแก้ ครับ
ปัญหาปากท้องของเขาคือปัญหาเศรษฐกิจเนี่ยถือว่า เราลงพื้นที่เยอะครับตลอดช่วงหลายปีที่ผ่านมาเลย
แล้วก็โดยเฉพาะช่วงโควิดหลังโควิด ถึงแม้ว่าในบางภาคส่วนเศรษฐกิจเริ่มฟื้นตัวเนี่ย
แต่ประเด็นปัญหาหนี้สินที่สะสมมา
ประเด็นปัญหาเรื่องของค่าครองชีพที่ที่สูงขึ้นมา
เรื่องราวเหล่านี้เนี่ยถามว่าประชาชนต้องการอะไรมากที่สุดตอนนี้

ซึ่งถ้าไปดูนโยบายของเราเนี่ย
มันก็ชัดนะครับว่าเรามีข้อเสนอวิธีการสร้างโอกาสสร้างรายได้แก้ปัญหา

คือโดยสรุปเนี่ยทุกนโยบายเนี่ยมันมันมุ่งเป้าไปตอบโจทย์

งานดีมีเงินของไม่แพง
งานดีมีเงิน ของไม่แพง ของไม่แพง
ซึ่งคือถ้าไปถามประชาชนทั่วไปเนี่ยนะฮะว่าเขาต้องการอะไรเนี่ย
คำนี้เนี่ยมันมันครอบคลุม
ไม่ใช่ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่เกือบหมดละนะครับ
เพราะฉะนั้นเราเราก็เลยมองว่านโยบายเราเนี่ยมันคือคือตอบโจทย์นะครับ
แล้วก็โดยเฉพาะถ้ามองภาพใหญ่เศรษฐกิจเนี่ย
ผมว่าเราอยู่ในช่วงหัวเลี้ยวต่อนะครับ
ประเทศไทยต้องตัดสินใจว่าเราจะมีบทบาทยังไงในระบบเศรษฐกิจโลก
ครับ หรือถ้าพูดเข้าใจง่ายๆ คือเราจะขายอะไร นะฮะเราจะเก่งอะไร อืม
ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยเราประสบความสำเร็จอย่างมากเลย สามสิบสี่สิบ ปีที่ผ่านมา
ด้วยยุทธศาสตร์ที่เปลี่ยนเราจากประเทศที่นำด้วยการเกษตรเนี่ย
มันเป็นประเภทประเภทอุตสาหกรรม
แต่ สิบ ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราเห็นการเติบโตที่ช้าลงนะครับเรา
เราเห็นหนี้สินของภาคประชาชนที่เพิ่มมากยิ่งขึ้น

มันชัดอะครับว่าไอ้โมเดลเดิมเนี่ย มันต้องปรับละ

ผมคิดว่าช่วงเลือกตั้งนี้เป็นช่วงสำคัญที่เราต้องตั้งคำถามแบบนี้กับพรรคการเมือง

ด้วยยุทธศาสตร์ที่เรียกว่ายุทธศาสตร์เจ็ดเฉดสี นอกเหนือจากนั้นเนี่ยเราก็บอกว่า เรื่องปัญหาค่าครองชีพของประชาชนเนี่ย คือมันไปแก้ ด้วยการลดแลกแจกแถมอย่างเดียวไม่ได้หรอก

ใช้เงินภาษีเงินกู้มากมาย
แต่ประชาชนก็ยังยากจนอยู่

มันต้องทำความเข้าใจกับปัญหา
แล้วเข้าไปแก้ที่ตัวต้นต่อ

หรือโครงสร้างการเงินนะครับหรือหลายเรื่อง
เพื่ออะไรก็คือ งานดี นะฮะซึ่งคำว่างานดีเนี่ยมันหมายความว่างานที่คุณอยากทำนะ ครับ
เงินดีอันนั้นไม่ต้องขยายความนะครับ ของไม่แพงก็คือค่าครองชีพมันต้องต้องต้องแฟร์ต้องยุติธรรม
คือคือคุณกรกำลังจะบอกว่าถ้าเราเดินไปถามถามผู้คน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
สามเรื่องนี้มันเป็นคนละเรื่องที่เป็นเรื่องเดียวกัน
ซึ่งชาติพัฒนากล้ามีวิธีการที่จะ ทำให้เกิดขึ้นในสามสิ่งนี้ แล้วเราเราชัดเจน ถูกครับ
ถามว่าแล้วเรื่องมันมีแค่นั้นหรือเปล่าแน่นอนที่สุดไม่ใช่
ช่วงที่ผ่านมาก่อนหน้านี้เนี่ยโอ้โห ประชาชนตั้งแต่เหนือจดจดโอเคไม่ถึงกับใต้
นะครับลงไปถึงกรุงเทพเนี่ยเดือดร้อนเรื่องปัญหาคุณภาพอากาศ
อืม อ่าถูกต้องเอาหนักมาก พี เอ็ม สองจุดห้า เอ่อ
ไฟป่าการเผาพืชไร่เรื่องของมลพิษที่ออกจากภาคอุตสาหกรรม
ภาคขนส่ง คือ เรื่องราวเหล่านี้นี่ก็เป็นเรื่องสำคัญนะครับครับ
ซึ่งถ้าลงไปดูนโยบายของเราเนี่ยเราก็มีคำตอบที่ชัดเจนในแต่ละเรื่อง
คือเรายึดหลักปฏิบัตินิยมนะครับในการนำเสนอนโยบาย คือความหมายนี่ก็คือ
เราเรายึดกับความเป็นจริงนะฮะแล้วก็ พยายาม เสนอในเรื่องที่ทำได้จริง
นะครับแล้วก็ไม่ไม่แบบอุดมการจ๋าจนจนมองข้ามโลกความเป็นจริง ครับ
ผมผมพูดอย่างนี้เนี่ยเพราะว่ามันมีบางยุทธศาสตร์ในการสร้าง
โอกาสสร้างรายได้เนี่ยที่มันเป็นที่ถกเถียงนะครับอย่างเช่นที่ผมบอกว่า
เรามียุทธศาสตร์เจ็ดเฉดสีเนี่ยแต่ละสีก็ก็ก็สะท้อน แนวความคิดในแต่ละเรื่อง
อย่างเช่นสีเทา สีเทา ก็คือเศรษฐกิจตอนนี้ที่มันอยู่ในที่มืดอะ อ่า
ครับซึ่งประเทศไทยเราเนี่ย World Bank ธนาคารโลกเนี่ย
เขาระบุว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่มีเศรษฐกิจนอกระบบเนี่ย
มากที่สุดประเทศหนึ่งในโลกนะครับการพนันชัดเจน อะไรอะไรบ้างฮะ
เศรษฐกิจนอกระบบบางเรื่องเนี่ยเราก็ไม่ควรที่จะเอามาไว้ในที่สว่างนะ
คือต้องกำจัดมันอย่างเช่นเรื่องของการค้ายาเสพติด
อันนี้ไม่ได้เลย อันนี้มัน ดำแล้วมันไม่เทา ไม่ได้ แต่ว่า
ถูกอันนั้นมันดำนะครับแต่ว่าจะเป็นการพนันนะครับ
อาจจะเป็นในเรื่องของหวยใต้ดินอะไรพวกนี้นะฮะ
อะไรบ่อนอย่างเงี้ยเหรอ ถูกครับถูกครับ
ซึ่งเราก็มองว่าอย่างการพนันเนี่ยมันมันไม่มีไม่ไม่ใช่เป็นเรื่องที่ควรจะส่งเสริมอยู่แล้ว
นะครับแต่ว่าตามความเป็นจริงเนี่ยเราก็ต้องยอมรับว่าการพนันเนี่ย
มันมีคนไทยชอบเล่นการพนันนะครับบอลเถื่อนมีแล้วบอลเถื่อนเนี่ย
มันเป็นที่มาของเงินสกปรก เป็นที่มาของทุจริตคอร์รัปชันเป็นที่มาของการซื้อสิทธิ์ขายเสียง
ครับ นะครับซึ่ง มันถึงเวลาไหมที่จะยอมรับว่ามาตรการต่างๆในการที่จะปราบ
หรือกำจัดบ่อนเนี่ยมันมันไม่เคยแก้ปัญหาได้นะครับอ่า
เพราะฉะนั้นทำไมเราไม่ทำเหมือนกับที่หลาย ๆ ประเทศเขาเขาทำแล้วรวมไปถึงประเทศเพื่อนบ้านเราทุกประเทศเลยนะ
อ่า ก็คือออกใบอนุญาตให้มันถูกต้องตามกฎหมาย จะได้กำกับดูแลมันได้ นะครับอืม
แล้วก็ได้นกอีกสองตัวก็คือหนึ่งดึงรายได้คนไทยตอนนี้ที่ไปเล่นที่ประเทศเพื่อนบ้าน
กลับมาประเทศเรานะครับสองก็คือดึงรายได้ของนักท่องเที่ยวที่เขาเดินทางไป
ไปเล่นสิงคโปร์บ้างออสเตรเลียบ้างให้มาที่ที่บ้านเราเพราะเราเป็นเมืองท่องเที่ยวอยู่แล้ว
นะครับ นี่คือตัวอย่างที่เล่านี้ก็คือแบบเป็นเป็นตรรกะความคิดวิธีคิดของเรา อ่า
อันนี้เป็นเป็นกรอบกว้างที่คุณกรเล่าให้ฟังเดี๋ยวผมขอพักครู่เดียว
ช่วงหน้าผมขอลงรายละเอียดหน่อย โดยเฉพาะเรื่องการพนันสีเทา ใช่ครับ
ครับผมได้เลยครับ ผมไม่แน่ใจว่าชาติพัฒนากล้า เป็นพรรคเดียวหรือหรืออาจจะมีพรรคอื่นด้วยก็ได้
แต่ว่าถ้าเกิดจะจะฟังให้ชัดน่าจะเป็นพรรคที่ พรรคแรกหรือเปล่าที่ที่กล้าประกาศ
เป็นนโยบายหาเสียงว่าคือคือคือเราพูดเรื่องนี้พักแรก ๆ เลยนะครับ
จนกระทั่ง สภาที่เพิ่งผ่านมาเนี่ยคือเขามีการตั้งกรรมาธิการขึ้น มาศึกษาเรื่องนี้ครับ
แต่นั่นก็คือหลังจากที่เราออกมาพูดช่วงโควิดเพราะจำได้ไหมครับตอนนั้นเนี่ยมันมีการแพร่เชื้อโควิด
จากบ่อนบ่อนเถื่อน ซึ่งสาเหตุส่วนหนึ่งก็เนี่ยครับมันไม่ได้มีการกำกับดูแล อ่าใช่
อะไรที่มันอยู่ใต้ดินเนี่ยมันเป็นที่มาของสิ่งสกปรกทั้งสิ้น ไม่ว่าจะเป็นการแพร่เชื้อไวรัส หรือว่าจะเป็นเงินสกปรกก็ตาม
นั่นก็เลยเป็นจังหวะและโอกาสที่เราบอกว่าเฮ้ยยอมรับความเป็นจริงกันเถอะ
เอามาไว้ในที่สว่างเราจะได้ออกกฎกติกากำกับดูแลมันได้เก็บภาษีจากมันได้
แล้ววิธีการจะทำยังไง จะมีคนต้านไหม บอกเอ้ยมันการพนันนะ ครับ
คุณกรจะมาทำอย่างนี้ได้ยังไงเนี่ย เดี๋ยวสักครู่กลับมา พักกันครู่เดียวนะฮะ ครับ ได้ครับ

เปิดปากกับภาคภูมิท่านผู้ชมครับกลับมาคุยกันต่อนะฮะ
ความจริงแล้วก่อนที่ผมจะมาคุยกับคุณกรจติกาวนิชหัวหน้าพรรคชาติพัฒนากล้าในวันนี้เนี่ย
ผมก็เอานโยบายหาเสียงของพักชาติพัฒนากล้ามานั่งดู
มีหลายเรื่องนะเรื่องเศรษฐกิจหรือโครงสร้างพลังงานลดภาษีบุคคล
เงินเดือนไม่เกินสี่หมื่นบาทไม่ต้องเสียภาษีอะไรอีกหลายอย่าง
และเรื่องอย่างที่คุยเมื่อสักครู่นี้เรื่องพวกการพนันพนันสีเทา เอาขึ้นมาให้มันถูกกฎหมายซะ

ก่อนอื่นเลยคือไม่กลัวคนคนต้านหรือคนที่บอกโอ้อย่างนี้ไม่ใช่หรอกนะ
จะไปสนับสนุนการพนันจะมาเอาอะไรถูกกฎหมงถูกกฎหมายมัน
คือนี่คือประเด็นนะครับเราไม่ได้ส่งเสริมการพนันเลย ครับ

แต่ว่าเรากำลังบอกว่าเรามายอมรับกันเถอะว่าการพนันมันมี
แล้วก็เราจะพยายาม ปฏิเสธยังไงก็แล้วแต่เนี่ยมันมีการพนัน
และการพนันที่เกิดขึ้นเนี่ยเอามาไว้บนที่สว่างบนโต๊ะเนี่ยดีกว่าปล่อยให้มันเกิดขึ้นอยู่ในที่มืดนะครับ
ซึ่ง ประเด็นอยู่แค่นั้นเลยนะครับไม่ได้เป็นเรื่องของการส่งเสริมหรืออะไรเลย
ซึ่งความจริงก็เคยมีคนพูดกันมาอยู่อยู่ตลอดเวลาใช่ไหม

แต่มันไม่เคยมีมีพักไหน
หรือว่ามีใครทำได้สำเร็จไงคุณก่อน ก็จริง
จริงเรื่องที่เราเสนอที่คนอื่นอาจจะไม่พูดถึงหรือคนอื่นอาจจะไม่กล้าเสนออย่าง
มันมีวิธีการหรือโมเดลยังไงในการเอาพนัน
นะครับ อันดับอันดับแรกเนี่ย
พรรคเราเป็นพรรคที่เชื่อในเรื่องของการกระจายอำนาจ

นะครับที่ผมพูดประเด็นนี้เนี่ย
เพราะผมอยากที่จะบอกบอกว่าสุดท้ายเนี่ย
การตัดสินใจนะครับว่าจะมีคาสิโนรีสอร์ท อืม
อยู่ในพื้นที่หรือไม่เนี่ยต้องเป็นคนในพื้นที่
เป็นผู้มีสิทธิ์ที่จะเป็นผู้ตัดสินใจ ครับ

นะครับ ก็อันดับแรก ไปทำประชาพิจารณ์ดู
ประชามติดูว่าเอาไหมนะฮะ
ซึ่งถ้าสมมุติว่าข้อสรุปคือคือเอา

ประเทศเขาบอกว่าเฮ้ยอย่าฝืนความจริงเลย
เราพยายามที่จะแก้ปัญหาบ่อนเถื่อนในประเทศ

แต่ให้พิสูจน์เงินในบัญชีไหม

มันมีรายละเอียดเยอะที่ที่สามารถที่จะกำหนดเป็นกติกาในการกำกับนะครับ
ไม่ให้ เยาวชนเข้าไปเล่น
หรือว่าบุคคลที่ที่ควรที่จะอยู่ห่างการพนันนะครับ

เพราะฉะนั้นผมผมมองว่าวิธีการขั้นตอนเนี่ย

อย่าไปชี้ว่าเฮ้ยมันต้องไปที่โน่นที่นี่

เป็นพื้นที่ที่ลองผิดลองถูกได้นะฮะ
โดยที่ถ้าสมมุติมีความผิดพลาดเนี่ย

มันไม่ได้แบบกระทบกับคนจำนวนมากนะครับ

จะเป็นสงขลาจะเป็นภูเก็ตจะเป็นที่ไหนก็แล้วแต่นะครับ
ที่เขาบอกเออเขาเขาอยากให้มีการลงทุน

หรือมันดียังไงกับสังคมนะครับ
หลังจากนั้นพอเรามีบทบทบทเรียน

หลังจากนั้นค่อยพิจารณาเปิดแหล่งที่สองที่สาม

แต่ถ้าเราไม่เริ่มเดินก้าวแรก

เดี๋ยวก็กาซิโนผุดขึ้นเป็นดอกเห็ดทั่วประเทศ

มันเป็นเรื่องของการออกใบอนุญาต

รายได้ของรีสอร์ทที่มาจากการพนันจริงๆเนี่ยแค่ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์นะ
ซึ่งตรงนั้นแหละคือโอกาสในแง่ของอาชีพนะครับของของคนไทยในในอนาคต
เพราะฉะนั้นผมมองว่าตอนนี้เนี่ยเราปล่อยให้เงินมันไหลออกไปที่รีสอร์ท
ที่ประเทศอื่นอื่นที่เป็นประเทศเพื่อนบ้านเราทำไมนะครับในเมื่อถ้าเราทำเนี่ย
ทำได้ดีกว่าเขาอยู่แล้วแน่นอนนะครับแล้วก็ ผู้ประกอบการในอุตสาหกรรมนี้เนี่ย
ทุกคนทั่วโลกเขาก็อยากที่มาลงทุนในบ้านเรานะครับ เพราะฉะนั้นผมมองว่ามันถึงเวลาครับ
แต่ว่าคนที่จะตัดสินใจว่าใช่หรือไม่ใช่นี่ก็คือคนในพื้นที่
ไม่มีใครที่ไปบังคับนะครับว่ามันจะต้องเกิดในพื้นที่ของคุณ

หวยใต้ดินเนี่ยผมคิดว่ามาตรการหนึ่งเนี่ยก็คือเรื่องของการแก้ปัญหาในตัวระบบลอตเตอรี่

เป็นลักษณะ เขาเขาจะออกเขาจะออกอ่าใช่

ผมเล่าให้ฟังสั้น คน
คนอาจจะไม่รู้แต่ว่าช่วงแปดปีที่ผ่านมาเนี่ย

มันอยู่ที่ประมาณ สามสิบ ล้านใบต่องวด
มันเพิ่มขึ้นทุกปีนะฮะตอนนี้เนี่ยร้อยล้านใบต่องวด
อันนี้ทั้งขายใบแล้วก็เป๋าตังค์หรือเปล่า

ใช่ตอนนี้พิมพ์ ต่อ งวดเนี่ยหนึ่งร้อยล้าน ฉบับ ทั้งใบและใบเป๋าตัง

ซึ่งมันหมายถึงก็คือ รายได้เข้ารัฐก็เพิ่มมากขึ้น

รายได้กองสลากอยู่ที่ประมาณ หมื่นห้าพัน ล้านบาท
ตอนนี้ขึ้นมาเป็น ห้าหมื่น กว่าล้านบาท

นะครับแต่ถามว่าแล้วแล้วไม่ใช่ประชาชน
คือเราก็รู้กันอยู่วาตกรรมอมตะบ้านเรานะครับ
คนรวยเล่นหุ้นนะฮะคนจนเล่นอะไร

นะครับเพราะฉะนั้นเงินส่วนใหญ่ตรงนี้เนี่ย

มันคือเงินคนยากคนจนอีกต่างหาก
แต่ถามว่าแล้วเงินส่วนนี้มันกลับไป
มันกลับไปช่วยเขาในระดับที่เหมาะสมแล้วหรือยัง
ผมมองว่านี่คือประเด็นประเด็นหนึ่งที่เราก็ต้องแก้ไขด้วย
เข้าไปรื้อโครงสร้างของของตัวลอตเตอรี่
ผมมองว่าแทนที่เงินส่วนนี้จะเข้าคลัง ไปซะทั้งหมด
เงินส่วนนี้เนี่ยควรที่จะมีส่วนที่จะ จัดมา

จัดมาเพื่อที่จะลงไปพัฒนาพื้นที่ยากจน
เหมือนกับต่างประเทศเนี่ยเขาใช้เงินกองสลากเนี่ยในในทางสังคม
เพราะว่าเขามองว่ามันเป็นรายได้ที่มาจากการพนัน
มันก็ควรที่ลงไปช่วยแก้ปัญหาความยากจน
ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็เป็นเป็นเรื่องที่เราควรจะต้องทำด้วย
แต่อันนี้คือคือสลากกินแบ่งรัฐบาลไง

ถ้าหวยใต้ดินเนี่ยวิธีเดียวที่จะวิธีเดียวที่จะสู้กับเรื่องอะไรก็แล้วแต่ที่มันอยู่ใต้ดิน
ก็คือเอามันไว้บนดินแล้วทำให้มันดีกว่าหรืออย่างน้อยเท่ากัน
ก็ยกตัวอย่างสมมติอย่างที่กองสลากเขาจะออก อ่า
ตัวสามตัวที่เป็น สามตัวสองตัวนะครับอะไรประมาณอย่างนั้น
มันก็คือสินค้าที่จะเอาไปแข่งกับ กับสินค้าใต้ดิน นะครับอืม ครับ
บางคนอาจจะบอกว่าไม่มีทางแข่งได้หรอกเพราะว่ามันมีภาระภาษี
มันก็ทำให้ รางวัลอาจจะอาจจะน้อยลงแล้วนะครับ
แต่เอาตามจริงเลยเนี่ยก็คืออย่างน้อยที่สุดเนี่ยก็คือคุณคุณเล่นกับรัฐเนี่ย

อันนี้คือนโยบายเรื่องของสิ่งต่างที่มันเป็นอะไรเทาในพนัน
มันจะต้องไปเสียไปโดยที่ไปอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้
อยู่ใต้ดินไปอยู่กับมาเฟียผู้มีอิทธิพลอะไรก็ไม่รู้
เอาขึ้นมาให้มันเป็น เป็นอะไรที่มันเป็นดอกเป็นผลกับกับประชาชนบ้างดีกว่า ใช่ฮะ
ใช่ไหม ทีนี้เรื่องของนโยบายอื่นมีไหมฮะ ถูกครับ
แรกแจกแถมเพิ่มเงินตรงนั้นให้นู่นให้นี่ให้นั่น
คือโดยส่วนใหญ่ของเราเนี่ยของเรื่องก็คือไปช่วยประชาชนด้วยการแก้ปัญหา ระดับโครงสร้างเลย อืม
ที่เราเน้นเลยคือเรื่องของค่าครองชีพ นะฮะแล้วค่าครองชีพต้นตอที่มาเนี่ยก็คือ ราคาพลังงาน ครับ
แล้วเราสู้เรื่องนี้อยู่พักเดียวมานานเลยนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของราคาน้ำมันตั้งแต่ช่วงปีที่แล้วที่ราคาน้ำมันมันพุ่งสูงขึ้นไป
เนี่ยเราก็ชี้ให้เห็นว่าสาเหตุส่วนสำคัญนะครับที่ราคาน้ำมันไทยแพงเกินกว่าที่ควรเนี่ย
เป็นเพราะว่าวิธีการกำหนดราคาน้ำมันสำเร็จรูป ด้วยการกำหนดค่าการกลั่นเนี่ยมันบิดเบี้ยว
เราไปอิงกับราคาค่าการกลั่นที่สิงคโปร์ทั้งที่โรงกลั่นอยู่เมืองไทย
ทำไมไม่อิงกับต้นทุนที่แท้จริงของโรงกลั่นที่นี่
เราบอกว่าช่วงปีที่ผ่านมาเนี่ยโรงกลั่นกำไร เกินความเป็นปกติ
ผมใช้คำนั้นแล้วกันอย่างมหาศาลนะครับบางช่วงเนี่ยกำไรเพิ่มขึ้นถึง หกร้อย แปดร้อย พันเปอร์เซ็นต์
นะครับเราก็บอกเฮ้ยนี่มันเป็นกำไรบนทุกข์ร้อนของประชาชน เพราะว่าอีกด้านหนึ่งของกำไรของโรงกลั่น
ก็คือราคาน้ำมันที่สูงขึ้นของชาวบ้านนะก็ควรที่จะไปเก็บ ภาษีพิเศษเหมือนกับประเทศอื่นๆเขา
ช่วงเวลานั้นนี่คือทุกประเทศเขาเก็บกันไม่ใช่ทุกประเทศอะแต่หลาย ๆ ประเทศอังกฤษเยอรมัน อินเดียเขาเก็บภาษีที่เรียกว่าภาษีลาภลอย อ่า
ไปเก็บภาษีส่วนนั้นเพื่ออะไรเพื่อมาลดภาระค่าใช้จ่ายของประชาชนผ่านกองทุนน้ำมัน
วันนี้เนี่ยเรายังต้องจ่ายราคาน้ำมันที่สูงเกินกว่าราคาตลาดเพราะอะไร เพราะว่ามันกองทุนน้ำมันเนี่ยมันไปสะสมหนี้ไว้เป็นแสนล้าน
ซึ่งแทนที่วันนั้นเนี่ยเราจะเก็บภาษีลาภลอยมาลดภาระหนี้กองทุน จะได้ไม่เป็นภาระต่อประชาชนวันนี้
เนี่ยก็ยังกลายเป็นว่าทุกวันที่เราไปเติมน้ำมันเนี่ยเรายังต้องจ่ายหนี้คืนให้กับกองทุนน้ำมันอยู่
ซึ่งประกาศว่าจะเพิ่มค่าไฟให้กับภาคครัวเรือน
แต่จะลดค่าไฟให้กับภาคธุรกิจภาคอุตสาหกรรม

ในช่วงที่ประชาชนเดือดร้อนเรื่องนี้
แล้วก็ในช่วงหน้าร้อนร้อนมาก

ถูกแล้วคือค่าไฟไม่ต้องเพิ่ม

ถูกครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็บอกว่า

จะแก้ปัญหาเรื่องค่าไฟมันต้องไปแก้ที่โครงสร้าง
สร้างของการผลิตไฟฟ้า

การผลิตไฟฟ้าจากการเผาแก๊สเนี่ย

โอเคนะครับเรามีแก๊สในอ่าวไทย เดี๋ยวนี้แก๊สอ่าวไทยไม่พอ อ่า
ทำไมมันถึงเป็นอย่างนั้นต้องรื้อโครงสร้างรื้อระบบนี้
เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าเราไม่ได้เน้นเรื่องของลดแลกแจกแถม
แต่ว่าบางนโยบายของเราถามว่ามีนโยบายที่ต้องใช้เงินงบประมาณไหมมี
แต่ผมก็มองในรูปของการลงทุน ผมขอยกตัวอย่างเรื่องเดียว อ่าได้ฮะ
เรื่องของผู้สูงอายุ เราเนี่ย มีทัศนคติหรือมุมมองกับผู้สูงอายุที่อาจจะต่างกับบางพรรคนะครับ ครับ
เป็นทรัพยากรที่มีคุณค่านะครับไม่ได้มองว่าเป็นภาระ ต้องจ่ายเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุต้องอะไรต่ออะไร
คือเรามองว่าผู้สูงอายุที่มีศักยภาพมีจำนวนเยอะมาก
โดยเฉพาะยุคนี้สมัยนี้นะครับหกสิบนี่ยังถือว่าหนุ่มนะครับ
เพราะฉะนั้นเราจะผลักเขาเป็นภาระแล้วก็มองเขาเป็นภาระต่อสังคมมันไม่ใช่

ถูกเราต้องพยายามที่จะมีแรงจูงใจนะครับ
ให้เขามีโอกาสได้ได้สร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจให้กับประเทศต่อไปด้วยการทำงาน
เรามีนโยบายว่าเราจะสร้างตำแหน่งนะครับการว่าจ้างผู้สูงอายุ
ด้วยการสนับสนุน ค่าจ้าง รายละ ห้าพัน บาทต่อเดือน
หมายความว่าถ้าสมมุติมีใครอายุหกสิบเอ็ดนะครับ
โดยส่วนใหญ่เนี่ยไปหางานทำก็ยากเขาไม่ค่อยรับผู้สูงอายุ
หลักเกณฑ์ของบริษัทเขาก็อายุเกิน
แต่ถ้าสมมุติ เราบอกว่าเอานะถ้าคุณจ่ายค่าตอบแทนให้กับเขาสองหมื่นเนี่ย
รัฐบาลออกให้ ห้าพัน แรงจูงใจเริ่มมี
เพราะฉะนั้นผมเนี่ยเชื่อในการใช้แรงจูงใจทางเศรษฐกิจเนี่ย
ในการนำไปสู่ผลที่เราต้องการนะครับและอย่างนี้เนี่ยโดยเฉพาะในช่วงนี้เนี่ย
คนที่อยู่ในวัยทำงานก็น้อยลงแล้วเข้าสู่สังคมสูงอายุนะฮะ

ก็คือเราบอกว่าทุกบ้านที่มีผู้สูงอายุหรือมีผู้พิการ
ผู้สูงอายุในกรณีนี้คือ เจ็ดสิบ ปีขึ้นไปเนี่ย
เรามีงบประมาณให้ ห้าหมื่น บาท ต่อครัวเรือน
ในการที่จะเอาไปซ่อมแซมปรับปรุงบ้านที่อยู่อาศัย
ให้มีความปลอดภัยต่อการดำรงชีวิตของผู้สูงวัย
นี่คือเราเรียกว่านโยบายอารยสถาปัตย์

เทียบแต่ผมมองเป็นเรื่องการลงทุนนะครับ คือหนึ่งมันเพิ่มคุณภาพชีวิตอยู่แล้ว อ่า
คลายความกังวลของลูกหลานเป็นห่วงพ่อแม่อยู่บ้านปลอดภัยไหม
ยกตัวอย่างเป้าหมายหลักเลยคือห้องน้ำ
อุบัติเหตุส่วนใหญ่เกิดขึ้นในห้องน้ำไปเติมราว
เปลี่ยนกระเบื้องให้เป็นกระเบื้องกันลื่น
ติดเก้าอี้สำหรับนั่งอาบน้ำให้ปลอดภัย ครับ
ซึ่งสถิติบ้านเราเนี่ยเชื่อไหมครับคุณภาคภูมิ
มีผู้สูงอายุลื่นหกล้มในบ้านเนี่ยถึงสามล้านคนต่อปี
ล้านคนต่อปีนี่คือสถิติที่ผมได้จากสำนักงานสถิติแห่งชาตินะ
แล้วก็สามล้านคนเนี่ยบางคนเสียชีวิต
บางคนก็ต้องไปเสียค่ารักษาพยาบาล

ถามว่ามีเงินเพียงพอไหม
เรามองว่ามี นะครับแล้วก็แล้วก็คุ้มค่าเพราะว่า อย่างที่ว่านอกจากไปเป็นเงินหมุนเวียนในตัวของมันเองวัสดุก่อสร้างการว่าจ้างผู้รับเหมาแล้วเนี่ย มันยังมีผลต่อการ สร้างความปลอดภัยกับผู้สูงอายุซึ่งมันเกือบจะประเมินค่าไม่ได้ แล้วก็ลดในเรื่องของภาระ ที่เกิดจาก ผลของอุบัติเหอืมครับ อืมตุนะครับที่
มานานที่สุดมากที่สุดนะครับ แต่ว่าเดิมทีเนี่ยมันคือ สองหมื่นหกพัน บาทแรก
ไม่ต้องเสียภาษีแต่มันกี่ปีแล้วครับ
แล้วค่าครองชีพมันขึ้นมาเท่าไหร่นะเพราะฉะนั้นเราขยับเป็นสี่หมื่นเนี่ย
ผมคิดว่านี่คือเรื่องที่ยุติธรรมสมเหตุสมผล ผลต่อการสูญเสียรายได้ของรัฐเนี่ย
ปีละ สองหมื่นหนึ่งพัน ล้านคำนวณไว้ละเอียดแล้วครับ
เทียบกับรายได้ภาษีของรัฐที่สำนักงบประมาณประเมินว่าจะเพิ่มขึ้นปีนี้เนี่ย
แสนเจ็ดหมื่นล้าน ขอแบ่งมา สองหมื่นหนึ่งพัน ล้านนะครับ
เพื่อที่จะลดภาระให้กับมนุษย์เงินเดือน ที่เคยมองว่า
เงินเดือนระดับประมาณนี้เนี่ยถือเป็นชนชั้นกลางเดี๋ยวนี้เกือบ
เรียกว่าเรียกยากแล้วเป็นชนชั้นกลาง ถูกก๋วยเตี๋ยวข้าวผัดกะเพราแล้ว มันมันไป
ถูกค่า ค่าเดินทางเข้าทำงานวัน ละเท่าไหร่ ชามจานละเท่าไหร่แล้ว อืม
ค่าประกันค่าส่งลูกเรียน เพราะฉะนั้นไปดูมาแล้วตัวเลขไปดูมาแล้ว
ใช่ครับ ว่ามันจะสูญเสียก้อนนี้แค่ตรงนี้เท่านั้น
แต่ยังไงก็แล้วแต่คำถาม คุณภาคภูมิก็เป็นคำถามสำคัญนะครับครับอ่า
เงินมาจากไหนเนี่ยและนั่นคือสาเหตุที่ เราเสนอยุทธศาสตร์ชัดเจนเลยว่า
เป็นยุทธศาสตร์หาเงินนะครับเข้าประเทศที่เราเรียกว่ายุทธศาสตร์เจ็ดเฉดสีนั่นแหละ
เราก็คำนวณดูว่าอย่างน้อยที่สุดมันคือห้าล้านล้านบาท
อันเดียวเลย อืม ได้ ผมผมขออนุญาต ขอพักแป๊บเดียว เดี๋ยวให้มายกตัวอย่างช่วงหน้า
กลับมา เดี๋ยวให้มายกตัวอย่างช่วงหน้า
แล้วผมจะถามด้วยว่า ทั้งหมดที่พูดมาเนี่ย มันต้องเป็นรัฐบาลนะสิ
ถึงจะทำได้ เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาครับ ใช่ครับ
เปิดปากกับภาคภูมิกลับมาคุยกันต่อเลยนะครับท่านผู้ชมครับ
กับคุณกรจติกาวนิชนะฮะหัวหน้าพรรคชาติพัฒนากล้า
ไล่กันมาเมื่อสักครู่นี้เนี่ยมันต้องใช้เงิน
แต่ชาติพัฒนากล้าบอกว่ามีแนวทางในการหาเงินเข้าประเทศอยู่แล้ว
มีครับสาเหตุเพราะว่าประเทศไทยเนี่ยมีของดีเยอะ ครับ
เราต้องมียุทธศาสตร์ชัดเจนเท่านั้นเองว่าประเทศไทยเราจะขายอะไร
กระแสความต้องการของโลกที่เปลี่ยนแปลงอยู่เรื่อยๆเนี่ย

เพราะฉะนั้นทุกเรื่องที่เราเสนอเนี่ยผมผมพูดได้เลยว่ามันอยู่ในกระแสหลักของโลก
อย่างเช่นเฉดสีเขียวนะครับก็คือแน่นอนที่สุดมันก็เกี่ยวกับเรื่องของสิ่งแวดล้อม
มันเกี่ยวกับเรื่องของการเดินไปสู่การเป็นมีสภาวะความเป็นกลางทางคาร์บอนของประเทศ
Carbon neutral นะฮะซึ่งจะไปถึงจุดนั้นได้เนี่ย
มันต้องมีการลงทุนมหาศาลและผมมองว่า ยุทธศาสตร์เศรษฐกิจสีเขียวเนี่ย
จะเป็นการปฏิวัติการลงทุนครั้งใหญ่ของของประเทศไทยเลย
จากการที่เราเคยลงทุนครั้งสำคัญมาแล้วตอนที่เราเปลี่ยนจากประเทศเกษตร
เป็นประเทศอุตสาหกรรม ตอนนี้คือเปลี่ยนอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ในด้านไหนบ้างสี่ด้านเลย นะจะ สีเขียวได้เนี่ย
สำคัญที่สุดคือโครงสร้างอุตสาหกรรมพลังงาน นะครับ ครับ
ที่ต้องลงทุนในพลังงานทดแทนพลังงานหมุนเวียนมากขึ้น
ในสัดส่วนที่สูงขึ้นแค่นั้นก็หลายแสนล้านแล้วนะครับ
เรื่องการคมนาคมตอนนี้ระบบขนส่งของเราส่วนใหญ่เป็นการขนส่งทางถนน
ซึ่งส่วนใหญ่ก็คือพึ่ง เครื่องยนต์สันดาปนะครับ
ก็ต้องเปลี่ยนเป็นเครื่องยนต์ไฟฟ้า เปลี่ยนเป็นการใช้ระบบรางเพิ่มขึ้น ครับ
นั่นก็คือการลงทุนครั้งใหญ่อีกนะครับ
ที่ที่ ชาวโลกเขากำหนดขึ้นมา
ภาคการเกษตรเองก็เช่นเดียวกันนะครับ
มากขึ้นเรื่องของคาร์บอนเครดิตและเรื่องอื่นๆมากมายนะครับครับ
เพราะฉะนั้นจะสังเกตเห็นว่าสี่เรื่องแค่นี้เนี่ย
ใน ยุทธศาสตร์เดียวคือสีเขียวเนี่ย
มันจะนำไปสู่การลงทุนและการสร้างรายได้มหาศาลเลยนะครับ
ให้กับให้กับประเทศแล้วก็ให้กับประชาชน

เมื่อกี้เราคุยกันแล้วสีเทาตัวอย่างครับ
เรื่องเรื่องของ การเอาธุรกิจนอกระบบมาไว้ในระบบอย่างเช่นการพนัน นะครับอืม
เรามีหลายเรื่องครับอย่างเช่นสีขาวสายมูนะครับ
แปลว่าอะไรก็คือส่งเสริมการท่องเที่ยวเป็นกระแสหลักของโลกนะครับ

ซึ่งเราก็เห็นตัวอย่างชัดเจนแล้วเรื่องสายมูนี่มีใครเก่งกว่าคนไทย
ขอโทษทีครับนะคือแล้ว

ถูกแล้วแล้วเราเที่ยวกันเองด้วยคือคือปมปัญหา ท่องเที่ยวบ้านเราเนี่ย มันมีอยู่สองสองปัญหาหลัก ครับ
คือหนึ่งไม่ใช่ปัญหาหรอกเป็นความท้าทายเพราะท่องเที่ยวเราเก่งมากเราทำได้ดี
เรื่องแรกนี่ก็คือทำยังไงเพิ่มรายได้การท่องเที่ยวนะครับ

สองเพิ่มระยะเวลาที่เขาอยู่กับเรา
สามเพิ่มปริมาณเงินที่เขาใช้ระหว่างที่เขาอยู่กับเรา นะครับ อืม

ผมมองว่าสายมูมันใช่เลยนะครับ
แล้วสายมูเนี่ยเนื่องจากมันมีอยู่ทุกจังหวัดนะฮะ
มันก็จะช่วยแก้ปัญหาที่สำคัญ ให้กับเราอีกปัญหาหนึ่งด้วย
ที่ตอนนี้นักท่องเที่ยวมาเมืองไทยเนี่ยกระจุกอยู่เพียงแค่ห้าเมืองหลักครับ
แต่ว่าถ้าสมมุติว่า มันมีการลงทุนนะครับในการส่งเสริมท่องเที่ยวสายหมู่
นั่นแหละคือวิธีที่จะกระจายนักท่องเที่ยวออกไป

ภูเก็ตสมุยกรุงเทพเชียงใหม่ชนบุรี

ไหว้พระทำบุญกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์
นาคีนาคาบึง กาฬนะครับ อ่า
แม้แต่ ไม่ต้องไปไกลไป
หลวงพ่อโสธรแปดริ้วนะครับพระพิกิเนต ท้าวเวสุวรรณ
ไปใต้ไปไปปัตตานีก็วัดช้างให้ อ่า
ไปหลวงปู่ทวดที่สงขลา
มีเยอะไปหมดจิ้มไปที่ไหนก็มีครับ

เพียงแต่ว่า เพียงแต่ว่ามันมันต้องมีการลงทุน
ซึ่งเราก็บอกว่าเราจะจัดงบประมาณให้จังหวัดละพันล้าน
ในการที่จะไปไปสร้างทางคมนาคม
แล้ว แล้วเอกชนเขาจะมามามาแจมเองนะครับ

พอ เอ่อมีการเขาเขาบอกว่ามีนักท่องมีมีผู้ที่ ศรัทธา
หลวงพ่อโสธรเนี่ยไปเที่ยวไปเที่ยววัดโสธรปีละ
ล้านคน แต่ในอดีตนี่คือไปแล้วก็กลับ
คนแปดริ้วรอบข้างนี้ไม่ค่อยได้ประโยชน์อะไรเท่าไหร่

ก็มีการสร้างพระพิคเนตปางนอน

ก็คือนักท่องเที่ยวก็ไม่ได้เที่ยวที่เดียวแล้วนะฮะ
แล้วถ้าไปวัดสมานที่มีพระพิคเนตปางนอนเนี่ย
เมตรได้มั้ง ครับ แล้วคนเต็มเลยนะครับคือคือนี่คือ ผลนะครับของของการพัฒนาแนวนี้

ให้มันเป็นโอกาสทางเศรษฐกิจให้กับประชาชน
ที่คุณกรพูดมาทั้งหมดเนี่ย ก็ต้องเป็นรัฐบาล

จะให้ความมั่นใจหรือหรือบอกกับประชาชนยังไงว่าสิ่งที่เราหาเสียงมาเนี่ย
อันดับแรกนะครับพูดกันง่ายๆตรงๆ เลยก็คือครับ
ทั้งหมดเนี่ยถ้าสมมุติคุณเห็นดีด้วยกับการกำหนดเป้าหมายทางเศรษฐกิจเป็นหลัก
การแก้ปัญหาปากท้องเป็นหลักสร้างงานสร้างอาชีพเป็นหลักครับ
พรรคชาติพัฒนาคือพรรคของคุณ ชาติพัฒนากล้าเนี่ยคือพรรคของคุณ นะครับ อืม
เพราะว่าเราเป็นที่รวมตัวของ ผู้เชี่ยวชาญทางเศรษฐกิจเนี่ย
ระดับชั้นเลยครับตั้งแต่คนรุ่นใหม่ นะฮะยี่สิบ หก ยี่สิบเจ็ด
ที่เป็นผู้สมัครอายุน้อยที่สุดของเราเนี่ย
ไล่ไปถึงคนรุ่นเก่านะครับที่สะสมประสบการณ์มาในฐานะ
รัฐมนตรีกระทรวงเศรษฐกิจครบเกือบทุกกระทรวงเลยนะครับ
ในในพรรคของเราเนี่ยนะฮะไม่น่าเชื่อพรรค ว่าการกระทรวงการคลังก็นั่งอยู่นี่
ผมมีมีเรื่องคลังอุตสาหกรรมคมนาคมคือคือคือพรรคเราอาจจะไม่ใช่พรรคใหญ่นะครับ
แต่ว่า เรามีผู้เชี่ยวชาญทางด้านนี้เนี่ยช่วยกันคิดช่วยกันกรอง
สิ่งที่เรานำเสนอไปมันต้องเป็นสิ่งที่ทำได้จริงนะครับ แล้วก็เป็นประโยชน์จริงนะครับ
เพราะฉะนั้นถ้านี่คือสิ่งที่คุณมองว่าเออเลือกตั้งทั้งที
เลือกอนาคตที่ดีขึ้นให้กับตัวเราเองลูกหลานเราครับ
ก็ ผมคิดว่าชาติพัฒนากล้าก็เป็นพรรคหนึ่งครับที่ท่านควรจะพิจารณา
หวังจากเขตหรือว่าปฏิริษี ทั้งสองครับทั้งสอง
เราส่งเขตเราส่งไม่ครบนะครับเราส่ง หนึ่งร้อยยี่สิบกว่าเขตนะครับ
แต่ในเขตที่เราไม่ได้มีผู้สมัคร
ประชาชนก็สามารถที่จะสนับสนุนเราได้ด้วยการเลือกบัญชีรายชื่อ
นะครับซึ่งแน่นอนที่สุดเราก็หวังจากทั้งสองทางนะฮะ
แต่ว่าจำนวนจากห้าร้อยคนเนี่ยมันเป็นเขตสี่ร้อย
นะครับเป็นปาร์ตี้ลิสต์อยู่ร้อยคนนะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องชนะในเขตในจำนวนหนึ่งด้วย
ซึ่งเรามั่นใจครับพอมาถึงวันนี้เนี่ยกระแสดีขึ้นเรื่อยเรื่อยแล้วก็อ่า
ประชาชนเริ่มเริ่มที่จะ ตกผลึกแล้วนะว่าต้องการอะไร
จากการเลือกตั้งครั้งนี้ แล้วผมคิดว่าสิ่งที่เขากำลังตกผลึกเนี่ย
ก็คือเรื่องเศรษฐกิจเรื่องค่าครองชีพนี่แหละครับ หวังว่าจะเกิน ยี่สิบห้า เสียงผลักดัน
เผื่อเสนอชื่อ ของพรรคพร้อมเป็นนายกนั่นคือเป้าหมาย อยู่แล้วครับนั่นคือเป้าหมาย
ใช่ครับแน่นอนครับ แน่นอนครับ ยืนยันตรงนี้เลย จับขั้วรัฐบาลกับกับ
ไหนก็ได้ไหมมีข้อแม้ไว้ว่าฝั่งนู้นไม่เอาฝั่งนี้ไม่เอา เราพร้อมทำงานกับทุกคน
ผมมีเงื่อนไขนะครับ เงื่อนไขในความเป็นประชาธิปไตย ยังไงฮะ
ก็คือ ต้องสามารถที่จะรวมเสียงสสที่เรียกว่าสภาล่างเนี่ย
ให้ได้เกินครึ่งหนึ่ง คือพูดง่ายๆจะมีสสเพียงแค่สองร้อยคน
อาศัยคะแนนสวมามาช่วยดันให้ อย่างนี้เนี่ย สองร้อยห้าสิบเสียงตรงนั้น
ผมมองว่านี่ถ้าพูดกันตามตรงมันอาจจะเป็นกติกาก็จริง
แต่มันเป็นกติกาที่ที่เราไม่รับนะครับ เพราะว่าเรามองว่า นายกรัฐมนตรีรัฐบาลเนี่ย
ควรที่ต้องมาจากประชาชนเลือกเป็นหลัก เพราะฉะนั้นชาติพัฒนากล้าบอกตรงนี้ได้เลยว่า
ไม่สนับสนุนรัฐบาลเสียงข้างน้อย ถ้าใครจะรวมเสียงเขาต้องเป็นเสียงข้างมากจริง ถูกต้องครับ
แล้วก็เป็นนายกอย่างนั้นใช่ไหม ใช่ครับซึ่งถ้าในกรณีนั้นเนี่ย
เราพร้อมทำงานกับทุกคนนะครับแล้วเราก็ พร้อมที่จะ รับ มารยาททางการเมืองสากลด้วยนะครับ
ก็คือพรรคที่ได้เสียงมากที่สุดเนี่ยมีโอกาสตั้งรัฐบาลก่อน
ถ้าตั้งไม่ได้ก็ต้องเป็นสิทธิ์ของพรรครองลงมานะนะครับแต่ว่ามันควรจะเป็นอย่างนั้นนะครับ
แล้วก็ทุกคนก็อยู่ในกฎกติกาบ้านเมืองก็เดินไปข้างหน้าได้ ไม่ติดขัดพรรคไหนขั้วไหนได้ ตรงนี้ ไม่ติดไม่ติดขัดเลยขอให้เป็นกติกาเงื่อนไขนี้อะวันนี้ขอบคุณคุณกรณ์จริงๆนะฮะที่ ได้มาคุยกันขอบพระคุณครับ ท่านผู้ชมครับนี่คือ ไม่ครับ ขอให้ ถูกต้องครับ ขอบคุณครับ มาก สวัสดีครับ
โยบายต่างแล้วก็จุดยืนต่างของพรรคชาติพัฒนากล้านะครับ
พบกันใหม่พรุ่งนี้นะฮะวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไปทางไทยรัฐทีวีช่อง